คู่นี้เนี่ยเขาเป็นกู้ภัยใจพระจริง
สำหรับพี่บินบรือฤทธิ์กับพี่เอกพันธ์บรรลือฤท

แล้วก็กลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
คือพี่บินบรือฤทธิ์ลงพื้นที่สามเดือน
ติดต่อกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย
บันเทิงไทยรัฐก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่บินตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดเลยเนี่ยพี่บินออกไปช่วยอดีตนักร้องลูกทุ่งคนดัง

พี่บินบอกกับเราว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ควักเงินตัวเองมาแจกไปสิบสามล้านบาท
ตอนนี้เอาจริงนะเหลืองบอยู่ประมาณสี่ล้านบาท
และก็ยังเปิดรับบริจาคเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพื่อที่จะนำเงินไปช่วยช้างนะ
ในส่วนที่รับบริจาคเพิ่มเติมจะไปช่วยช้าง
และสัตว์ต่างที่ได้รับผลกระทบกันไป
เพราะตั้งใจจะเดินสายเพื่อช่วยเหลือสัตว์ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อะไรที่ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย
คือเราไม่ใช่เจาะจงเฉพาะช้างนะครับ
เดี๋ยวมีม้าเราก็ไปนักแมวเราก็ต้องไป
คือทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ให้กับสัตว์ให้มากที่สุด
พัทยาเสร็จแล้วเราเข้าอีสาน เข้าสุรินทร์
เข้าสุรินสุรินนี่เป็นงานใหญ่มาก
เสร็จจากภาคอีสานแล้วเราถึงจะเข้าไปภาคเหนือ
ไปลำปางเชียงใหม่เชียงราย
ส่วนเรื่องภาพวาดที่ฝาผนังโบสถ์เก่า
ที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ
พี่บินยกมือท่วมหัวขอบคุณจิตกรคนวาดค่ะ
ถ้าหากมีโอกาสเคลียร์คิว
จะได้ไปชมภาพด้วยตัวเองแน่นอนเลย
กราบนามัศกาลหลวงพ่อด้วยถ้ามีโอกาสจะไปค่ะ
และเท่าที่ทราบก็มีภาพลักษณะเดียวกันนี้นะคะ
ที่วาดลงโอ่งแล้วก็ต้องบอกว่า
เป็นภาพพี่บินกับพี่เอกพันธ์เนี่ยคู่กันด้วย
มีภาพที่โอ่งในจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยนะ
ส่วนภาพประทับใจเมื่อวันก่อนที่
รักษาการเจ้าอาวาสที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่ะ
ซึ้งใจจนน้ำตาไหลออกมา
พี่บินก็ไปเยี่ยมชม

ไม่ค่อยได้เห็นแบบพาร้องไห้ต่อหน้าใช่ไหม
เราก็ไม่ไหวเราก็รู้สึกสงสารท่าน
เราคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจนู้นเลย

เพราะว่าเราเห็นแล้วสัตว์ที่ที่วัดของท่านเนี่ย

ครั้งนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย
ที่จะมาเชิดชูหรือบูชาหรืออะไรกับเรา
เราทำด้วยนิสัยด้วยสันดารที่เราอยากจะทำอย่างนั้นจริง
การที่เอาภาพผมกับคุณเอกพันธ์ไปเนี่ย

ผมก็ว่าต้องกราบขอบคุณจริงนะครับ
เล็งเห็นในสิ่งที่ดี
ก็อาจจะเป็น แบบอย่างของ เยาวชนนะครับ

ครับใครก็ได้แต่มันยังมีคนที่ทำดีมากกว่าผมอีกเยอะแยะมากมาย
ผมปฏิเสธเรื่องรางวัลไปเยอะแยะมาก
ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเขาจะได้มีกำลังใจ

แต่เราอยากให้กำลังใจคนต่อมาที่ได้ทำความดีกัน

คือหัวใจของพี่บินกับพี่เอกพันธ์เนี่ย
เขาหล่อมากแล้วภาพต่างที่วาดเนี่ย
วาดอยู่เคียงข้างบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่จากในภาพยนตร์
แต่เนี่ยฮีโร่ตัวจริงที่ได้รับฉายาสุภาพบุรุษที่สุดในโลกเลย
นะคะเอาเป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองคนด้วยละกันนะคะ